ก็เป็นอุบัติเหตุรถตู้รับส่งพนักงานนะครับ
ก็จะพาพนักงานไปจากนิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง

แล้วปรากฏว่ารถเสียหลักไปชนต้นไม้กลางทาง
จนทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ
แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตอยู่ภายในรถตู้
เพราะว่าหลังคามันยุบทับร่าง

ส่วนอีกหกคนภายในรถได้รับบาดเจ็บนะครับ

ถนนสายเอเชียมุ่งหน้าขาออกหมู่สี่
ที่ตำบลตลิ่งชันอำเภอบางปะอิน

เจ้าหน้าที่มูลที่พุทธไทยสวรรค์เข้าตรวจสอบ
หมายเลขทะเบียนฮนกฮูกททหนึ่งศูนย์สี่เจ็ดกรุงเทพมนคร
สภาพคว่ำตะแคงอยู่ข้างถนนนะฮะ

ยุบด้านในรถพบผู้บาดเจ็บหกราย
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอายุทยา
แล้วก็โรงพยาบาลราชธานีโดยด่วนนะครับ
ภายในรถตรงเบาะแถวกลาง
หลังคารถมันยุบทับร่างอยู่
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดถ่าง

ผู้เสียชีวิตก็คือนางพรกมลหอมหวาน
อายุ ห้าสิบแปด ปีชาวจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
สอบถามนายพนยเดชห่อหุ้มอายุ ยี่สิบสี่ ปีชาวจังหวัดสงขลานะครับ
ซึ่งเป็นคนขับรถตู้คันนี้
เล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังบอกว่ารับพนักงานมาจากนวรรณคร
เพื่อไปส่งคนงานที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะ
มาถึงจุดเกิดเหตุรู้สึกว่ารถเสียการทรงตัว
บังคับรถไม่อยู่จากนั้นนะครับ
รถมันพุ่งตกข้างทางฟาดกับต้นไม้
จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตดังกล่าวนะครับ

จะได้นำตัวคนขับรถไปสอบสวนเพิ่มเติม
เพื่อหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริง
ก่อนจะแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีต่อไปนะครับ

ช่วงนี้ขับรถขับราต้องระมัดระวังกันด้วยนะฮะ